สำหรับการแข่งขันในบ้านเราตอนนี้มีวอเล็กบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียให้ได้ดูกันครับ
เป็นการจัดการแข่งขันแบบปิดนะครับ
ปรากฏว่าโคราชก็ศักยภาพเหนือกว่าครับนำผู้เล่นทีมชาติไทยทั้งชัชชุออนโมกศรีนุสราต้อมคำชนะไปได้สามเซตรวด ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบห้า
นัดต่อไปเจอกับทาง เชทิซูจากคาซัคสถานครับวันที่สามตุลาคมเวลาเที่ยงครึ่งครับ
นัดแรกต้องออกแรงเหนื่อยครับเอาชนะทางไซปาจากอิหร่านไปสามต่อหนึ่งเซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบสาม ในสองเซตหลังเนี่ยนะครับ
นัดต่อไปสุพีมพบกับทางเรบิสโกจากฟิลิปปินส์ช่วงบ่ายวันนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนทีมวอเล็กบอลในศึกวีลีกของญี่ปุ่นนะครับเดนโซอาริบี้ประกาศเปิดตัว
จรัสพรบรรดาศักดิ์บอลเร็วทีมชาติไทยไปร่วมทีมแล้วซึ่งจรัสพรก็เดินทางไปประเทศญี่ปุ่น
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายนกำลังอยู่ในช่วงกักตัวก็ถือเป็นครั้งแรกของเธอที่ไปเล่นลีกต่างประเทศ
สำหรับจรัสพรนั้นผ่านประสบการณ์ในการเล่นไทยแลนด์ลีกมาแล้วทั้งสโมสรนครราชสีมาบางกอกกลาสแล้วก็ล่าสุดคือไดมอนด์ฟู้ดบีซีครับ
ส่วนน้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนักกีฬาเทคอนโดฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกเกม
ก็บอกว่าเหรียญทองที่ได้รับมาจากการแข่งขันที่ญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มจะลอกเป็นลายแล้วนะครับ
เป็นลายแผนที่เหมือนของทางจูซื่อหญิงนักยิมนาสติกชาวจีนที่เป็นก่อนหน้านี้
ทางน้องเทนนิสต้องการที่จะเปลี่ยนเหรียญใหม่อยากจะนำมาเก็บไว้เพราะว่าเป็นความทรงจำที่ล้ำค่า
ก็จึงวอนให้ผู้ใหญ่ในคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยช่วยประสานงานกับทางญี่ปุ่นเพื่อส่งเคลมแล้วก็เอาเหรียญใหม่มาให้หน่อยนะครับ